สาวกับนักเรียนชั้นม๒ที่โรงเรียนเดียวกัน
ล่าสุดในวันนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กชายชั้นม๓
ซึ่งที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ยื่นขอประกันตัวจากศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมาแล้วค่ะ
หลังจากที่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา

พรากผู้เยาว์แล้วก็กระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี

สารเองก็อนุญาตนะแล้วก็บอกว่าให้เดินทางมารายงานตัวอีกครั้งในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
ผู้ปกครองได้นำเด็กชายชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งน้องคนนี้เป็นแฟนเก่าของเด็กหญิงชั้นม๒
มาพบพนักงานสอบสวนที่สพบัวใหญ่
เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก
ในข้อหาพรากผู้เยาว์แล้วก็กระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
หลังจากนั้นตำรวจก็ส่งตัวเด็กชายคนดังกล่าว
ไปที่สำนักงานอายการจังหวัดบัวใหญ่
เพื่อให้อายการแล้วก็เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
รวมถึงพนักงานได้ร่วมการสอบปากคำเนี่ยนะคะ
โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ได้ใช้เวลาการสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมงนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นเด็กชายมสามให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ก่อนที่ช่วงบ่ายจะนำตัวเด็กชายคนนี้
เดินทางไปสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมา

นำตำแหน่งข้าราชการประกันตัวในชั้นศาล
ซึ่งสารก็ได้ให้ประกันตัวไปแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้าน
พร้อมกับนัดรายงานตัวต่อสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมาอีกครั้งเดือนมีนาคมครับ

ผู้อำนวยการนะคะนายณฐาพบบุญทองโท
ก็เมื่อวานนี้เดินทางเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
สองข้อหาเป็นข้อหาเดียวกันกับน้องมสามซึ่งเป็นผู้ชาย
โดยนายณฐาพบก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
แล้วก็ผู้ต้องหาได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์จำนวน สองแสน บาทประกันตัว
ในชั้นศาลออกไปแล้วด้วยนะคะเพื่อที่จะไปต่อสู้คดีค่ะ